โอ้อิ่มจราเข้แล้วไปเที่ยวได้ค่ะ ไปเลยไปที่ไหนกันดี จะไปก็รีบไปเลย เดี๋ยวพาไป

นอกด้วยแล้วยิ่งงงกันไปใหญ่อยู่ตรงไหนนะ มีนอกมีในด้วยเหรอ?

สีฟ้าครามสวยมาก อยากโดดน้ำเลยค่ะ เห็นแล้วอยากไปเลยล่ะสิ เกาะไข่นอกครับ

เดียวพอพูดมาถึงเนี่ยก็นึกถึงว่าจะเป็น

นุ้ยเกาะไข่ในและเกาะไข่นอก

แบบนี้นะเพราะว่าลัก

สีของเปลือกไข่ไงก็เลยตั้ง

สามารถดำน้ำดูปากการังแล้วก็ปลา

จังหวัดพังงาโดยเช่าเรือได้จากท่าเรือ
สิเรภูเก็ตนะครับแล้วก็ท่าเรือแหลม

ถึงแล้วมันคุ้มมากเลยนะคุณใช่

ช่วงไฮซีซั่นของเขาแล้ว สุดยอดมากเลย
ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพังงากะบี่ไปกันเถอะคือทะเลไทยเนี่ย

ทางภาคใต้จริงโอ้โหมีอีกหลาย
สถานที่ท่องเที่ยวสวยแบบนี้ด้วยคุณผู้ชมไลน์มาถามกันเยอะมากเลยว่า
เนื้อจราเข้ย่างอร่อยไหม อร่อยใช่ไหมถ้ามีโอกาสก็แวะไปลองชิมกันได้ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ อร่อย
เอาล่ะแล้วก็จบรายการของเราอย่าลืมติดตามรับชม
กันต่อเนื่องนะครับกับการถ่ายทอดสดวอเล็กบอลหญิง เอ วี ซี ครับชิงอันดับที่ สาม ไทยกับไชนีสไท
เปหรือว่าไต้หวันกันต่อเนื่องกันเลยอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เดี๋ยวคุณชนะจะอยู่ตรงนี้เลยไม่ไปไหนด้วย แล้วก็ นะเดี๋ยวร่วมบรรยายกันต่อ
เอาล่ะส่วนช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะครับลากันไปเลยดีกว่า
แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับตลอดข่าวสุดสัปดาห์ช่วงเวลาดีแบบนี้

เออเป็นอย่างนี้
แล้วก็พรุ่งนี้ตลอดข่าวเช้านี้ยังเจอกันนะ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ